ทุกผู้ชมครับมีเรื่องของตำรวจนะฮะแต่ว่าต้องชื่นชมกันหน่อยนะครับ
เป็นตำรวจที่ขยันแล้วก็ตั้งใจทำงานจริงจริงนะครับมีชาวบ้านไปเจอนะฮะ
ว่าตำรวจนายนี้เนี่ยที่ศีรษะเนี่ยแบบมีผ้าแบบปิดผ้าก๊อชพันแผลอะไรเต็มไปหมดเลยนะฮะ
ก็เลยไปดูกันนะครับว่าเอ๊ะตกลงท่านเป็นอะไรทำไมยังแบบมาทำงานอีก ใช่ค่ะ
เห็นไหมนี่ฮะเป็นงานแบบเปรียบเทียบปรับนี่คือร้อยตำรวจรีธนพลเขียวทองนะครับ
รองสารวัตรปราบปรามของสพบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะฮะ
ประจำงานเปรียบเทียบปรับนะฮะของสพบางบัวทองนะครับ
ท่านอายุห้าสิบหกปี ที่ศีรษะของท่านที่เห็นมีผ้าก๊อชปิดแผลเอาไว้เยอะๆเนี่ยนะฮะ
ท่านเพิ่งไปผ่าตัดปิดกระโหลกมานะฮะ คือความจริงผู้กำกับก็บอกว่าก็พักก่อนได้นะ โอ้
เอาให้หายดีก่อน ตอนแรกท่านต้องเปิดกระโหลกแล้วก็ต้องปิดกระโหลกเย็บกลับเข้าไป
แต่ท่านบอกห่วงงานขอมาทำก่อนกันแล้วกันให้ไม่ไหวจริงเดี๋ยวค่อยว่ากัน
นี่ฮะ มาบริการประชาชนนะครับประชาชนก็เอ๊ะท่านไปบาดเจ็บอะไรมา
ร้อยตรีธนพลบอกว่าเมื่อปีที่แล้วนะครับปีหกห้า
ประสบอุบัติเหตุล้มที่หน้าบ้านพักแล้วศีรษะฟาดพื้น
เลือดคั่งในสมองต้องผ่าตัดเปิดกระโหลกศีรษะ
แล้วนี่เพิ่งไปปิดกระโหลกนะฮะเมื่อสิบเจ็ดสิงหาคมที่ผ่านมาเย็บไปสามสิบเข็ม
ตอนนี้ยังต้องใช้ผ้าก๊อชเนี่ยปิดแผลไว้
ผู้บังคับบัญชาก็คือภูมิกับสพบางบัวทองก็บอกว่าให้หยุดก่อนนะ
ให้รักษาตัวให้หายก่อนก็ได้ค่อยกลับมาทำงาน
แต่ ร้อยตรีธนพลบอกว่าไม่อยากอยู่บ้านเฉยเป็นห่วงงาน
เกรงใจเพื่อนร่วมงานขอมาทำงานดีกว่า
แล้วหยุดไปนานยังไงหยุดไปกี่วันเนี่ย
ครึ่งเดือน นี่ยังไม่หายเลยมาทำงานแล้ว ทำแล้วไงจิตใจน้องนุ่งมัน
ผู้กำกับให้หยุด อ๋อผู้กำกับให้หยุด

คือผู้บังคับบัญชาไม่ได้บังคับให้มาทำงานนะ

ใช่ฮะแต่ท่านบอกเกรงใจเพื่อนร่วมงาน
เจ้าหน้าที่เองก็มีน้อยอะไรทำได้ก็เนี่ยฮะ
ก็มาทำไปก่อนเท่าที่จะทำได้
ก็มีลูกสาวนะครับที่อายุยี่สิบสองปีนะครับ
ก็คือคุณสุพิชชานะฮะ
นี่น้องก็มาคอยดูแลคุณพ่อนะ
บอกทางครอบครัวพยายามห้ามพ่อแล้วบอกอย่าเพิ่งไปทำงานเลย

เดี๋ยวจะไม่ไหวนะพ่อตอนนี้ก็ห้าสิบหกแล้วนะครับ

พ่อบอกรักในอาชีพตำรวจมาก

ลูกสาวก็เลยมาส่งพ่อทุกวัน ค่ะ

ภูมิกับการสพบางบัวทองนะครับ
บอกว่าได้อนุญาตให้ร้อยตรีธนพลเนี่ยพักไปก่อนจนกว่าจะหายดีนะครับ
แต่เจ้าตัวไม่ยอมนะฮะเพราะห่วงงาน
ก็เลยอนุญาตให้มาปฏิบัติหน้าที่ได้
รักษาร่างกายให้หายแต่เจ้าตัวไม่ยอม โดยให้เหตุผลว่าเขาทำหน้าที่เปรียบเทียบปรับ เรื่องเงินเขาต้องทำคนเดียว ก็คุยกับครอบครัวแหละ เขาก็ดื้อ ก็เลย ก็เลยจำเป็นต้องให้มาทำงาน อ่าก็ ทางผู้กำกับบอกก็ถือว่า

ก็ยังอยากทำงานต่อแต่ก็ทาง โรงพักก็ไม่ได้บังคับนะ

ก็จะมีเพื่อนตำรวจคอยดูแลอยู่ด้วยนะครับ
ท่านก็คงพอรู้กำลังตัวเองแหละเนาะก็ทำเท่าที่ไหว